ข่าวต่อไปนี้นะฮะสร้างความสลดหดหู่ให้กับทุกคนที่ได้เห็นนะฮะ
เพราะว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิด
จับภาพได้นะครับว่าแม่คนหนึ่ง
จูงมือลูกชายวัยสองขวบสองเดือน
จากนั้นผลักลูกลงคลอง

ตำรวจตามรวบได้สารภาพเครียดจากปัญหาครอบครัวนะฮะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนี้นะครับ
ภาพของผู้ก่อเหตุขณะจูงมือลูกน้อย
เดินผ่านสะพานข้ามคลองต้นนุ่น
ภายในหมู่บ้านตำบลพิมลราชอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีครับ
ก่อนจะผลักลูกวัยเพียงสองขวบสองเดือน
ลงไปในคลองจนเด็กจมน้ำเสียชีวิต
ก่อนที่ศพนั้นจะลอยขึ้นมาในเวลาต่อมานะครับ

ว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมง
สอบถามชาวบ้านบอกว่าไม่เคยมีใครพบเห็นเด็กคนนี้มาก่อน
ตำรวจได้ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดภายในหมู่บ้าน

เป็นหญิงสาวต้องสงสัยเดินจูงมือเด็กคล้ายกับเด็กผู้ตาย
แต่ขากลับเดินคนเดียวนะ
เจ้าหน้าที่จึงติดตามรวบตัวได้ที่
หน้าหมู่บ้านปิยวรารม

ขณะที่เธอนั้นกำลังรอรถเพื่อที่จะหลบหนี
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวไปสอบสวนที่สพบางบัวทองนะครับ
ก่อนที่คุณแม่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีคนนี้จะรับสารภาพ

ผลักลูกชายของตัวเองอายุสองขวบสองเดือน
ตกลงไปในคลองจนเสียชีวิตจริง
ส่วนสาเหตุนั้นเนื่องจากความเครียดปัญหาเลี้ยงดูลูก
เพราะสามีเลิกรากันไปนานนะครับ
ไม่เคยส่งเสียเลี้ยงดูกันเลย
พักหลังพาลูกไปฝากยายเลี้ยง
แต่พอมีปัญหายายก็ยังพาเด็กไปให้ผู้ก่อเหตุ

สุดท้ายกลายเป็นความเครียดสะสม
จึงก่อเหตุสลดขึ้นครับ
หลังจากการสอบสวนตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหา
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ส่งดำเนินคดีต่อไปนะครับ